ไอ้ทางม้าลายหน้าโรงเรียนนี้ไปดูกันหน่อย
ตกลงว่ามันจะทำให้ปลอดภัย

ช่องนิดเดียวคือให้ตัวคนลอดผ่านได้
แต่เด็กบางคนเนี่ยขี่จักรยานมาโรงเรียนสิครับ
เวลาจะเอาข้ามไปเนี่ยครูต้องมายกข้ามไปให้
ตกลงมันจะอันตรายหรือมันจะปลอดภัยกันแน่

อยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวโคก

ก็เป็นครูชายคนเดียวของโรงเรียนด้วยนะครับ
ต้องมายกรถจักรยานข้ามแผงกั้นแบรีเออร์
พาลูกศิษย์ตัวน้อยสองคนเนี่ยนะครับ
วิ่งข้ามถนนสองเลนไปอย่างปลอดภัย
รอดไปวันหนึ่งนะฮะ
ผู้โพสต์คลิปนี้เป็นครูผู้หญิงครับ

ครูเวรทำหน้าที่ได้ดีมาก

ยกรถข้ามแผงกั้นแบรีเออร์

รถวิ่งข้างหลังก็เสียวสันหลังอยู่นะ
แล้วถ้าเกิดคุณครูผู้ชายคนนี้ไม่มาไม่อยู่

โรงเรียนตั้งอยู่หน้าถนนใหญ่ครับ

นิดเดียวให้คนเดินได้นะครับแต่รถมันข้ามไม่ได้
แล้วก็วิ่งข้ามถนนกันเขาบอกว่า
มันจะเสี่ยงอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ใช่

ตอนต้นเป็นคุณครูผู้ชายคนเดียวของโรงเรียน
ต้องมาคอยอำนวยความสะดวกแบบนี้
หลังคลิปนี้แชร์ออกไปเขาบอกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้แล้วนัดประชุมแล้ว
นัดแล้วรีบประชุมรีบตัดสินใจทำให้เร็วนะครับ
จะทำยังไงให้เด็กโรงเรียนนี้ครูโรงเรียนนี้ปลอดภัยครับ

อย่าให้ความเสียหายความสูญเสียมันเกิดขึ้นก่อนนะคะ